คุณผู้ชมครับหลุมยุบจนมอเตอร์ไซค์ตกไปทั้งคัน
แล้วมีคนตกไปด้วยที่ระยองเนี่ย
ได้ข้อสรุปแล้วแล้วก็มีการแก้ไขแล้วนะครับ
ดูสิดูสินะตกลงไปแบบนี้เลยนะครับ
เมตรยาวสี่เมตรลึกประมาณเมตรหนึ่ง
ดิเลกแก้วกลุ่มอายุยี่สิบหกปีตกลงไปกับมอเตอร์ไซค์

ช่วงเช้าที่ผ่านมานายบุญเลิศแคล้วคลาด
พอกองช่างอบตปลวกแดงนะครับ

ไปแก้ไขหลุมยุบบนถนนแล้วนะ

เพราะว่าช่างเจาะจะร้อยท่อสายไฟใต้ถนน
แล้วเจาะอีท่าไหนไม่รู้ไปโดนท่อปลาปลาแตก
นะครับน้ำมันก็ซึมซึมซึมซ้อ
ซ้อดินจนหลุมยุบนี่แหละ

ที่ตัดสินใจกระโดดลงจากรถนะ
นะครับถ้าไม่กระโดดแล้วก็

ก็ขับรถมาก็ไม่รู้ว่ามี
ถนนยุบอยู่กลางทางขนาดนั้นเนอะ

พยายามเบรกแล้วครับเบรกไม่ทัน
ก็เลยลงมาเลยครับ
ทั้งตัวพี่และรถนั้นตกลงไปในน้ำเลยใช่ไหมครับ
ครับรถตกลงผมก็เลยโดด

ถ้าไม่โดดก็มีหวังเสียชีวิตเหมือนกันนะครับ ตอนนั้น ผู้รับเหมาก็นะครับผู้รับเหมาที่จะมาไอ้ร้อยท่อสายไฟบอกว่าก็เข้าไปสอบถามอาการแสดงความเป็นห่วงรับผิดชอบนะไม่ต้องห่วงรับผิด